ร้องได้ให้ล้าน

นับสนุนโดยใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
เก็บกวาดเหตุผล
ที่หล่นเต็มห้องหัวใจ
นับจากนาทีนี้ไป

ใจ ตัวเอง

โอ้โห เรียกว่าลุ้นระทึกกันทีเดียว
เหมือนคนเดินอยู่บนเส้นลวดนะ
เอียงไปเอียงมานะจากการฟังเพลงของลุงยะแล้วอะ
แล้วก็ไม่ใช่เดินแบบขาดีด้วยเอามาพึกซีกหนึ่ง
ทุลักทุเลจริงแล้วก็ตัดสินใจได้แบบหวัดเสียว
ไม่ว่าผลจะออกมายังไงนะลุงยะ
สิ่งที่ลุงทำวันนี้คือทำอย่างเต็มที่แล้ว
จริงขอให้ลุงสูดหายใจเข้าลึกเพื่อรับฟัง
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในการตัดสินใจ
เพราะเกมก็คือเกมไม่ถูกก็ผิด

และเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณวิริยะร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่๔มูลค่า๖๐๐๐๐บาท
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้อง
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณวิริยะร้อง
เสียว คุณร้องได้
ร้อง
ไอ้ชยา

เดินลำบากมาก มามา
หน่อยฮะ ไป โอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ยโชคดีโชคดี

โอ้ย เก่งเก่ง พ่อทำได้แล้วพ่อ
กว่าจะผ่านความกดดันมาได้

กว่าจะผ่านหกหมื่นมาได้
ไม่ใช่เรื่องง่ายป้าหอมแก้มฟอดใหญ่เลย
เป็นไงพูดบอกความรู้สึกให้หนูฟังหน่อย
ดีใจมากครับพูดไม่ออก
เมื่อกี้ป้าเขาหอมแก้มลุงแล้วลุงไม่หอมเขาคืนหน่อยเหรอ?

หายเหนื่อยเลยนะหอมแก้มหน่อย สู้กันสู้กัน
ร้องได้ครับ ในเพลงที่สี่
คุณวิริยะรับไปนะครับวันนี้หกหมื่นบาทครับ
จากเพลงของคุณแมนมณีวันเหตุผลน้ำเน่า
วันนี้นะเราก็มีทั้งความตื่นเต้นมีทั้งความลุ้นในรายการของเรา
แล้วคุณวิริยะก็ทำได้จริงแต่ว่าคุณวิริยะยังไม่ร้องผิดนะครับ
มีโอกาสแข่งต่อไปจนถึงเพลงที่เก้าเพลงที่สิบถ้าทำได้
ตอนนี้ตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ
หมายตั้งเอาไว้แปดหมื่นบาทอีกแค่สองเพลง
แต่วันนี้เวลาของเราหมดแล้ว
อย่าลืมนะครับกลับมาเป็นกำลังใจให้กับคุณวิริยะนะครับและป้ายูนได้ใหม่ในร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางไทยรัฐทีวีสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
แล้วก็จบจากรายการของเราอย่าลืมนะครับ
เกมต่อชีวิตคุณเอชายามิชัยรอช่วยคุณผู้ชมอยู่เหมือนเดิมนะครับ
วันนี้ผมคุณเป๊กกี้และ คุณวิริยะและป้ายูนผู้ชมทุกคนในนี้ขอลาไปก่อนนะครับ

อุบัติเหตุเนี่ยเกิดกี่ครั้งคุณป้า
สองครั้งค่ะต้นเดือนกับปลายเดือน

ค่ะ ครั้งที่สองนี่รถรถพ่วงรถที่โยกอย่างเงี้ยมันขาด

เจ็บสันหลังค่ะ มันชนแรง
เวลาจะลุกก็เอาสี่ขาลุกขึ้น

เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านนี่สามหมื่น
แล้วก็หนี้ชาวบ้านอีกหมื่นนึงเป็นสี่

สู้ไหม สู้ครับ
ก็พ่อก็ทำได้แค่นี้ครับ
เพราะว่ามันไหวแล้ว